คลิปต่อไปนี้คุณผู้ชมไม่ใช่คนที่ไม่สบายหรอกครับ
แต่ว่าเป็นคนที่มาไม่ตรงเวลา
ก็จะไปขึ้นเครื่องบินกันแต่ว่ามาช้าแน่นอนครับ
ตกเครื่องบินไปไม่ได้แต่กลับไปขอเงินคืน
เขาก็ไม่ให้สุดท้ายไปทำลายข้าวของ

ประโยคสุดท้ายงั้นมาแลกกัน
ฝ่ายผู้ชายเอาคอมพิวเตอร์ของสายการบินทุ่มลงพื้น

นี่ตกใจเฮ้ย นะฮะนี่ครับเป็นภาพคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามบินดอนเมืองครับ
ชายหญิงคู่นี้เขามาช้าครับนะตัวเองเดินทางไม่ได้ก็เลยทำลายข้าวของแบบนี้
อธิบายสั้นแบบนี้แล้วกันผู้ชายคนที่มาเนี่ยอยู่ในคลิปนี้เขากำลังโวยวาย
เขามาช้าสามสิบวิเองปิดประตูอะไรแบบนี้ไม่ให้ขึ้นเครื่อง
เอาคอมพิวเตอร์เครื่องลงพื้นคนเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะฮะ
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ทราเวลบอกว่าชายในคลิปนี้นะ
เคยเป็นคนในเครื่องแบบก็คือศรีกากีนะฮะ
ระดับในพันเป็นถึงระดับสารวัตรแต่น่าจะออกจากราชการแล้ว

เพราะว่าตรวจสอบแล้วล่าสุดไม่พบชื่อในระบบของตำรวจ
แล้วตอนนี้สายการบินก็แจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลในคลิปนี้เป็นที่เรียบร้อย

เหตุการณ์นี้คุณทำผิดกฎเขาเองคุณมาไม่ทัน
คุณจะให้คนในเครื่องบินจำนวนมากไปรอคุณสองคนมันก็ไม่ถูกต้อง
อย่างน้อยโดนไปหนึ่งข้อหานะทำให้เสียทรัพย์
ใช่ค่ะคอมพิวเตอร์นี่พังเลยนะ